สำหรับใบเฟิร์นพิมชนก

เพราะระยะนี้หลายคนแอบคิดว่า

ไม่ค่อยมีรูปคู่สักเท่าไหร่

ใช่หรือว่าความรักที่มีเนี่ยมัน
จืดจางลงแล้วหรือเปล่าเพราะมันมีอุปสรรคมากมายเยอะเหลือเกิน

ใช่ค่ะคือเข้าไปส่องไอจีของคู่นี้เนาะ
เห็นรูปคู่กันไม่ถี่เหมือนแต่ก่อน
หรือว่าไม่อยากลงให้มันเกิดกระแสอะไรหรือเปล่า
แต่ล่าสุดค่ะนักข่าวเขาไปสัมภาษณ์ใบเฟิร์นมานะ
เจ้าตัวบอกว่าพี่ทุกอย่างเนี่ยยังปกติดีมาก
รูปคู่ที่ลงกันน้อยใบเฟิร์นบอก
จริงมันก็น้อยตั้งแต่แรกนะไม่ได้ลงบ่อยอยู่แล้ว
ส่วนกระแสข่าวก่อนที่ดูเหมือนจะหนักจนหวานใจ
ใบเฟิร์นเนี่ยในฐานะสาวข้างกายก็ขอชื่นชมเลยนะคะว่าหนุ่มนายเนี่ยเก่งมาก
เข้มแข็งสุดสุดส่วนตัวใบเฟิร์นเองเนี่ยรับบทอะไรรู้ไหม

เราตลกอยู่แล้วเขาบอกว่าเราเป็นคนตลก
หนูจะเป็นคนแบบติดพูดไปเรื่อยติดอะไรอย่างเงี้ยนางก็จะแบบฟังฟังแล้วก็ฮะคนพูดเรื่องอะไรแล้วก็ตลกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
เราจะมีคำประหลาดๆ เช่นแบบ เนี่ยแล้วเขาไม่คายตะขาบเหรอ นายก็จะ อะไร
ใครเหมือนทำไมต้องอบตะขาบหรออะไรอย่างเงี้ยผู้ชายก็จะไม่เข้าใจว่าพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เขาเริ่มเขาเก่งขึ้นเขาเริ่มทันเมื่อก่อนถ้ามีคำแปลกๆแบบตัวแม่หน้าพ่อก็หน้าใครนะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่เข้าใจ
เราก็จะอ๋อทำไมอ๋อเขาไม่เข้าใจเขาเป็นผู้ชาย มีกระเทยวันละคำ

เขาจะชอบอยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรเหรอ อันนี้แปลว่าอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย
นี่คุณผู้ชมนี่คือแบบอย่างของการประคองความรักนะ
นี่แหละคือเคล็ดลับที่จะทำให้ความรักมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจริง

ใบเฟิร์นนี่เขาไม่ได้ดังเฉพาะในประเทศไทยนะ
วันก่อนที่ฉันไปเที่ยวบาหลีอินโดนีเซียบอกเลยว่า
รีเซปชั่นตรงหน้าโรงแรมข้างล่าง

มาริโอเมาเลอร์อย่างนี้ชอบมาก
แฟนคลับเขาขยายไปทั่วทุกมุมโลกแล้วจีนเจอ